แสวงบุญชาวไทยมุสลิมเดินทางไปประกอบพิธีฮัทประจำปี สองพันห้าร้อย
ที่ประเทศซาวดีราเบียเที่ยวบินแรกแล้วนะครับ
โดยทางอธิบดีกรมการศาสนาระบุว่า
ได้ส่งเจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวกให้กับผู้แสวงบุญ
ประจำที่ซาอุดีอาราเบียแล้วครับ
นายกฤษยพงศ์สิริอธิบดีกรมศาสนากระทรวงวัฒนธรรม
กล่าวนะครับว่าการส่งผู้แสวงบุญพี่น้องชาวไทยมุสลิม
เดินทางไปประกอบพิธีฮัทประจำปี สองพันห้าร้อย
ที่ประเทศซาอุดีอาราเบียเป็นไปตามแผน
ของคณะกรรมการส่งเสริมกิจการฮัตอย่างเรียบร้อย
ในปีนี้ก็มีผู้เดินทางไปแสวงบุญทั้งสิ้น

โคต้าที่ได้รับ หนึ่งหมื่นสี่ร้อย คน
และหายไป เจ็ดร้อยเก้าสิบแปด คน
จากผู้ที่ได้รับสิทธิ์ตัดสินใจไม่เด็ดขาด
ภายในกรอบระยะเวลาที่กระทรวงฮัต

ทำให้ไทยต้องยืนยันยอดผู้ที่จะเดินทาง
ตามจำนวนที่มีความพร้อมเท่านั้น

ยังประเทศซาอุดีอาราเบียเมื่อคืนที่ผ่านมา
เป็นเที่ยวแรกจำนวน สองร้อยเก้าสิบสาม คน
โดยออกจากสนามบินภูเก็ต หนึ่งร้อยห้าสิบแปด คน
และสนามบินสุวรรณภูมิ หนึ่งร้อยสามสิบห้า คน

ที่จะออกจากประเทศไทยไปยังซาอุดีอาราเบีย

ว่าประเทศไทยได้ตั้งศูนย์อำนวยความสะดว

ซาอุดีอาราเบียกระจายทุกพื้นที่
เพื่อดูแลผู้แสวงบุญชาวไทยอย่างทั่วถึง

อำนวยความสะดวกกรมการศาสนา
เปิดให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ